ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาริมถนนสายนครศรีธรรมราชสงขลานะครับ
ก็เป็นบ้านหลังหนึ่งที่เขาอยู่ริมถนน แล้วเขามีงานศพนะครับ ค่ะ
ก็มี ญาติญาติมากันเยอะจอดรถอยู่ข้างทางด้วยนะครับ
ตุมีรถยนต์โตโยต้าสีน้ำเงิน มีคนเจ็บอยู่สามคนแล้วหนึ่งในนั้นเสียชีวิตนะครับ
รถ เชฟโรเรตสีบรอนเงินที่ถูกชนก็ไฟลุกท่วมนะฮะแต่โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตเพิ่ม
ขณะที่คนขับกระบะคันก่อเหตุ หลบหนีไปในช่วงชุลมุนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่หกตำบลท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสพชเมาเลยนะครับ
ค่ำสิบสองตุลาคมที่ผ่านมาบ้านหลังนั้นเขากำลังจัดงานศพอยู่
ก็เลยมีเต็นต์แล้วก็มีรถมาจอดข้างทางกันเยอะ
จากการสอบสวนสืบสวนของตำรวจสพชเมา ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะสีดำ
เป็นรถคันต้นเหตุนะครับขับแข่งซิ่งมากับ
รถกระบะสีดำก็เลยต้องเบี่ยงออกซ้ายฮะมาเลนซ้ายก็คงหวังจะเบี่ยงหลบแล้วก็จะเร่งเครื่องแซงด้วย
เป็นจังหวะที่พอออกซ้ายมาก็เจอรถยนต์คันสีน้ำเงินที่กำลังขับช้าเพื่อหาที่จอดรถข้างทางจะเข้างานศพ
ก็เสยเขาเลยครับแล้วก็พุ่งชนไปอีกรวมแล้วเก้าคันรวดนะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ก็ยังคงมีเศษซากของรถที่ถูกชนลงเหลืออยู่นะครับ ก็ได้คุยกับนายวีรพงศ์ชุมทอง
อายุเจ็ดสิบหกปีซึ่งเป็นญาติกับเจ้าของงานศพ แล้วก็เป็นคนที่พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงสองคน
ที่ติดอยู่ในรถที่ถูกรถกระบะพุ่งชนนะครับ คุณลุงวีรพงศ์บอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามีคนติดอยู่ในรถ
พอเกิดเหตุก็รีบเข้าไปดูกันคือกะจะไปดูคนขับกระบะกับคนขี่บิ๊กไบท์ก่อน
นะที่เป็นต้นทางเนี่ยจนมาสังเกตเห็นในรถคันโตโยต้าสีน้ำเงินน่ะ
ว่ามีคนอยู่ในรถเป็นแขกที่กำลังจะมางานศพแล้วกำลังหาที่จอดรถอยู่นะครับ
อ่าแต่ก็ไม่ทันได้เข้าร่วมงานฮะ ประสบเหตุจนมีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิตก่อน
พอมาส่องดูคนขับเนี่ยเห็นมีคนนอนอยู่
หัวเขาเลยเบาะข้างหลังเอาไว้คอก็พับติดกับประตู
เขาก็บอกว่าไอ้พวกมูลนิธิก็บอกว่า
คงไม่ไม่ไหวแล้วนะ
มีญาติของผู้ที่เป็นเจ้าภาพงานศพอีกคนหนึ่งให้ข้อมูลกับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าที่ผ่านมาถนนเส้นนี้
เกิดอุบัติเหตุรถชนจนเสียชีวิตมาแล้วหลายศพนะครับ
ชาวบ้านก็เชิญพระมาทำพิธีนะครับแต่ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่อย
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่น่าแปลกก็คือตัวเขาก็เพิ่งมาสังเกตนะครับว่า
นามสกุลของคนขับรถกระบะคันต้นเหตุเนี่ย นามสกุลเดียวกับเขาเลย
คือนามสกุลเดียวกับ อาของเขาที่เป็นผู้เสียชีวิตที่กำลังจัดงานศพกันอยู่
แต่ว่าไม่ได้รู้จักไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะ คุณแม่ผ่องศรีนามสกุลสุวรรณ ครับ แล้วก็ไอ้รถที่มาชนก็นามสกุลสุวรรณแต่ไม่ได้รู้จักกันไม่ได้มาหานนะนี่เขายังไม่รู้เลยว่าเขานามสกุลสุวรรณนี่อานเนี่ย เขายังไม่รู้เลยนี่
จากนั้นนะคะทีมข่าวไปที่วัดเจดีลานสกาค่ะ
เป็นสถานที่จัดงานของนางสาวสิริรัตน์อายุห้าสิบเอ็ดปี
ทีมข่าวได้คุยกับคุณแม่คุณแม่บุญยืนแรกจำนงอายุเจ็ดสิบ
เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตคุณแม่ยังเสียใจนะคะ
เพราะว่าลูกจากไปแบบกระทันหันมาก
แล้วก็ลูกชายคนสุดท้องก็เลยเป็นคนให้ข้อมูลแทน
ก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยพี่สาวทั้งสองคน
ตั้งใจจะไปรับแม่ที่งานศพ
พี่สาวทั้งสองคนจะไปร่วมฟังพระสวดด้วย
ยังไม่ทันได้จอดรถยังไม่ทันได้ลงจากรถ
เกิดอุบัติเหตุซะก่อนเนี่ยค่ะมาประสบเหตุนี้ซะ
นั่งข้างคนขับบาดเจ็บสาหัสค่ะ

ยังต้องนอนอยู่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการ
พี่สาวคนที่สามซึ่งเป็นคนขับก็เนี่ยแหละค่ะต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
พี่สาวคนนี้บอกกับพระหลังบนเอาไว้ว่าจะบวชชีให้กับพี่ชายคนโต
ที่ป่วยเป็นเส้นเลือดตีบในสมองนะคะเคยพูดเอาไว้เลยว่าจะบวชชี
แล้วก็พี่ชายเริ่มหายครับเริ่มเดินได้เธอก็ตั้งใจว่าเออพี่ชายดีขึ้นเดี๋ยวจะบวชชี

ถ้าเป็นรางสังหรณ์ก็มันไม่ใช่แต่แต่ว่าพี่สาวเขาจะบวช
พอพอดีพี่ชายคนโตคนหนึ่งเขาป่วยป่วยแล้วพี่สาวคนที่เสียชีวิต
เขาเขาบนไว้ว่าเขาจะบวชชีให้ อ่า เขาจะบวชชี
แล้วเขาก็มาหาเจ้าอาวาสแล้วบอกว่านัดวันไหนวันไหนซื้อชุดไว้หมดแล้วเขาจะบวช
พอพี่ชายเริ่มจะเดินได้แล้วเขาก็ดูวันจะบวชแล้ว
แต่ว่านั้นไปเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุก่อน
คนขับกระบะคันต้นเหตุที่ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปในช่วงชุลมุนนะครับ
คือนายสารวุฒินามสกุลสุวรรณอายุสี่สิบสองปีเป็นชาวสงขลา
ตำรวจรู้ตัวแล้วนะครับกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ก็มีแค่ญาติของนายสารวุฒิที่ติดต่อมายังผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
บอกว่าเดี๋ยวจะมาร่วมงานศพด้วยเนี่ยแต่ไปมอบตัวก่อนไหม
ก่อนจะไปงานศพเขาไปมอบตัวก่อน
ส่วนคนขี่บิ๊กไบท์ก็หายไปเลยครับก็ยังไม่ได้ติดต่อมาพูดคุยอะไรกับทางฝั่งที่เขาสูญเสียนะฮะ